ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นคดีสะเทือนขวัญที่พิษณุโลกเลยนะคะหนุ่มนักเรียนวัยสิบแปดปีเท่านั้นเองค่ะ
โหดแฟนสาววัยสิบเก้าปีหลังคิดว่าแฟนสาวตีตัวออกห่าง
ก็เลยมีการนัดคุยกันแต่ทีนี้ปรากฏว่าคุยกันไม่ลงตัวทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ
ทางฝ่ายชายพลั้งมือบีบคอแฟนสาวเสียชีวิตจากนั้นค่ะ
ก็ลากศพแฟนสาวขึ้นรถกระบะไปเผาอำพรางในป่าลึก
แล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุนะคะก็ได้เข้ามอบตัวค่ะ

นางสาวจุฬารัฐหรือน้องปอหญิงสาววัยสิบเก้าปี
หายออกจากบ้านไปในอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
ญาติโพสต์ประกาศตามหาและออกติดตามค้นหาแต่ก็ไม่พบ
ก่อนเข้าแจ้งความกับตำรวจสพแก่งโสภา
กระทั่งเช้าวันนี้พบว่าเธอถูกฆาตกรรมเผานั่งยาง
ทิ้งศพกลางป่าลึกในร่องน้ำข้างสวนยางพาราในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
บ้านม่วงหอมตะบนบ้านกลางอำเภอวังทอง
ห่างจากบ้านของเธอประมาณหกกิโลเมตร
สภาพศพถูกเผานั่งยางอย่างโหดเยี่ยม
เหลือเพียงกองกระดูกสภาพไม่เกรียมจนจำเขาเดิมไม่ได้
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนกลับเป็นแฟนนุ่มวัยสิบแปดปี
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมหกหลังก่อเหตุสำนึกผิด
สารภาพกับผู้ปกครองก่อนจะพาเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรแก่งโสภา
เบื้องต้นสารภาพลงมือก่อเหตุจริง จากการสอบสวนในแม้วผู้ก่อเหตุ
คบหากับผู้ตายได้สองปีช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เริ่มมีปากเสียงกัน
โดยอ้างว่าผู้ตายแอบไปคบกับชายอื่น จนวันเกิดเหตุทะเลาะมีปากเสียงกันอีกครั้ง
แม้วได้ผลักผู้ตายล้มลงก่อนจะพลั้งมือบีบคอจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุกลัวความผิดจึงนำผ้าคลุมเตียงห่อศพ
แล้วนำขึ้นรถกระบะนำปลอกหมอนและยางรถยนต์อะไหล่สามเส้น
ขึ้นท้ายรถไปด้วยก่อนจะขับนำศพไปไว้ในร่องน้ำในป่า
ห่างจากบ้าน หก กิโลเมตร แล้วใช้ยางรถยนต์ผ้าห่ม ปลอกหมอน
เป็นเชื้อเพลิงแล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายศพหลังก่อเหตุสำนึกผิด
เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟังก่อนจะพาเข้ามอบตัว
ตำรวจจึงพาไปชี้จุดเผาและจุดที่บีบคอผู้ตายแล้ว
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตเผยทั้งน้ำตาว่า
ลูกสาวกับแฟนนุ่มคบหากันมา สองถึงสาม ปี ปกติลูกจะอยู่บ้านกับแฟน
ก่อนจะเข้าไปทำงานที่ห้างในตัวเมืองพิศนุโลกได้ประมาณหนึ่งเดือน
เพื่อหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว จึงได้แยกกันอยู่กับแฟน
แต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะอะไรกันเพราะยังเห็นรักกันดี
แต่พักหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเนื่องจากลูกสาวก็ทำงาน
ส่วนแฟนนุ่มต้องเรียนหนังสือไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะแฟนของลูกไม่ได้เป็นคนใจร้อน เธอขอให้ลูกไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
ส่วนคนผิดก็ขอให้ได้รับกรรมที่ก่อไว้ตนเองให้อภัย
เพราะไม่อยากผูกเวรผูกกรรม
อยากให้ลูกไปสู่สุขติไม่ต้องเป็นห่วง
แม่จะดูแลน้องดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
ทำงานหนูจะหาเงินหนูทำเพื่อแม่นะก็ว่างั้น
แต่เขาจะมาเถอะแต่แม่น่ะให้อภัยเขา
จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อการเกิดชาติหน้า
เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นอย่างนี้อีก
ด้านตาของผู้ก่อเหตุยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะปกติเป็นคนชอบเลี้ยงไก่ชนนิสัยจะนิ่ง
ไม่คิดว่าจะก่อเหตุรุนแรงได้
หลานชายอาศัยอยู่กับปู่ย่าเพราะพ่อแม่แยกทางกัน
ซึ่งทั้งคู่ได้มั่นหมายกันไว้แล้ว
แต่ยังไม่ได้แต่งงานเพราะช่วงโควิด
ส่วนชนวนเหตุอาจเกิดจากความหึงหวง

เพราะฐานะครอบครัวฝ่ายชายยากจนกว่า
ขณะที่พี่สาวคนสนิทของผู้ตายบอกว่า

ทะเลาะกันเป็นประจำตามภาษาลิ้นกับฟัน
แต่ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายร่างกาย

ถึงขั้นจับหัวโขกกำแพงกระจกห้อง

หลังจากที่พ่อแม่ของน้องสาวไม่พอใจฝ่ายชาย
ที่มั่นหมายแล้วแต่ไม่มาสู่ขอ

ยืนยันไม่ใช่เรื่องฐานะไม่ดีแล้วอยากให้เลิกกัน
ก็ไม่ได้กิดกันนะคะไม่ได้กิดกัน
เพราะว่าตอนช่วงเป็นแฟนกันก็มาหาพ่อแม่ก็รู้ค่ะ
ก็ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะหรือไม่ทะเลาะหรือแรงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าจากที่เคยถามเคยหยอกล้อกันเนี่ย
เขาหยอกกันแรงอะค่ะ
เล่นกันแรงแบบเล่นกันแรงหัวโขก
ตู้เสื้อผ้าแตกอะไรนะ
นวนเหตุความหึงหวงคิดว่าฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
จนเกิดมีปากเสียงพลั้งมือบีบคอสาวคนรักจนสิ้นลม

แต่สุดท้ายก็สำนึกผิดเข้ามอบตัว
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานุ่มหึงโหดรายนี้สองข้อหานัก
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

และนำตัวในแม้วไปฝากขังสารเยาวชนทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน